ไปดูคลิปนี้ค่ะเพจดังแชร์เอาไว้นะคะ
เราไม่สนับสนุนความรุนแรงแต่เราหาคำตอบให้
ทำไมผู้หญิงสองคนนี้ถึงตีกันแบบนี้นะคะ
เป็นผู้หญิงคนนึงไปหาผู้หญิงอีกคนนึง
แล้วทั้งตบทั้งเตะทั้งทำร้าย
สาเหตุก็คือก่อนหน้านี้เหมือนกับมีการโพสต์ด่ากันผ่านเฟซบุ๊กมาก่อนนะคะ
มึงโพสต์หน้ากูคนเดียว
โพสต์หน้าคนเดียว มึงโพสต์หน้า
คนเดียว มึงโพสต์หน้ากูคนเดียว กูบอกว่ามึงโพสต์หน้า หนูลบไปแล้วพี่เอาอะไร ไม่

ตั้งแต่แรก มึงโพสต์ทำไม

ผู้หญิงเสื้อเหลืองเหลืองส้มส้มก่อนเขาก็เลยเข้าไปถามด้วยความโมโห
แล้วก็เกิดเนี่ยตามที่เห็นในภาพตบตีกัน นี่ไงคือโอ้โห อืมโอ้โห
เราให้คุณจิรายุทธ์บุญชูตามความคืบหน้าให้นะคะ
ไปคุยกับผู้หญิงที่ถูกทำร้ายอะค่ะเธอบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบแปดเมษายน
คือเธอทำงานเป็นพนักงานของบริษัทขายสินค้าออนไลน์ชื่อดังแห่งหนึ่ง ครับ
ตัวคนก่อเหตุเป็นคนประสานงานระหว่างบริษัทต้นสังกัดกับพนักงาน
ก็เลยไปถามในกลุ่มไลน์ของพนักงานว่าทำไมเงินออกช้า
แต่คนที่มาทำร้ายเธอไม่ตอบไม่หาคำตอบมาให้เธอก็เลยโมโห
แคปชั่นแชทที่คุยกันไปโพสต์ในเฟซบุ๊ก แล้วมีข้อความว่า
สติ๊กเกอร์หน้าโดนเท้ามากอะแต่เป็นคำหยาบที่ไม่ใช่เท้าอะค่ะ
กลัวโดนโกงเงินก็เลยแคปหน้าจอที่แชทกันไว้โพสต์แบบนี้นะคะ
วันเกิดเหตุค่ะตัวคนก่อเหตุไปดักรอที่หน้าหอพัก
กับเพื่อนอีกสามคนเป็นผู้ชายสองคนผู้หญิงหนึ่งคน
ช่วงหกโมงเย็นเธอลงมากินข้าวกับแฟน
พอมาถึงที่จอดรถคนก่อเหตุเดินไปทำร้ายเธอเลย
ส่วนแฟนเธอถูกผู้ชายสองคนที่มาด้วยกันเอาไว้ข้างนอก
เธอก็โดนทำร้ายตามคลิปอะค่ะแฟนถึงเข้ามาช่วยห้ามเอาไว้
เธอก็ยอมรับว่าโพสต์ด่าก่อนจริงแต่อีกฝ่ายก็ทำเกินกว่าเหตุ
ทำไมไม่คุยกันดีเธอก็พร้อมขอโทษเธอบอกแบบนี้นะคะ
มีการแจ้งความเอาไว้ค่ะที่สพพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการ
เมื่อวานนี้ตำรวจนัดไกล่เกลี่ยนะคะเธอเรียกค่าเสียหายแสนหนึ่ง ครับ
แต่ยังตกลงค่าเสียหายกันไม่ได้
เขามากันสี่คนแต่ว่าคนชื่อออนเขาทำหนูคนเดียวนะ
แต่ผู้ชายสองคนเขากันแฟนหนูอยู่ข้างนอก
แล้วก็ผู้หญิงอีกคนนึงที่เป็นเพื่อนเขาเขาก็ยืนถ่ายคลิป
ถ้าวันนั้นแฟนหนูไม่อยู่หนูก็คงไม่มีใครห้าม

ขนาดแฟนหนูช่วยห้ามแฟนหนูยังโดนลูกหลงไปด้วยเลย

เราเราผิดจริงอันนี้มันยอมรับเรา
คือถ้าเขาต้องการแบบว่าพูดคุยกันดีอะ
ให้เราขอโทษอะไรก็ได้เพราะว่าอย่างน้อยเขาก็เป็นผู้ใหญ่กว่าเราใช่ไหม
แต่เนี่ยเขาไม่ได้มีการแบบพูดคุยดีกับเราเขามาลงมือเลย

ผู้หญิงเสื้อเหลืองส้มในคลิปนะคะ
ให้เหตุผลว่าก็โมโหมากที่ถูกโพสต์ด่าแบบนี้
ทำหน้าที่ประสานงานระหว่างพนักงานกับบริษัท
ก็ทำงานกับคนที่เธอไปทำร้ายอะครับ

ช่วงเดือนเมษายนเงินเดือนต้องออกวันที่สิบเมษายน
แต่เงินไม่ออกคนก็ไปถามในกลุ่มไลน์
เธอก็อธิบายไปแล้วว่าเธอไม่ได้ทำงานในตำแหน่งเดิมแล้ว
เพราะเลื่อนขั้นไปตำแหน่งที่สูงกว่า
แต่เธอจะช่วยประสานกับบริษัทให้

บริษัทก็ตอบกลับมาว่าติดปัญหาเล็กน้อยเงินอาจจะช้าไปบ้าง
ก็ตอบน้องในไลน์กลุ่มไปแบบนั้น
เมษายนน้องเขาก็ได้รับเงินกันหมดแล้ว
แต่ทางคนเจ็บที่เธอไปทำร้ายเขาอะนะเธอบอกว่าไม่เห็นลบโพสต์สักที
โพสต์ด่าเธอเอารูปเธอไปลงในคอมเมนต์ด้วย
ก็เลยโทรไปถามว่าก็ได้รับเงินเดือนแล้วนี่ทำไมไม่ลบโพสต์ ครับ
ตัวคนเจ็บบอกว่าไม่ลบเพราะหมั่นไส้
พอวันเกิดเหตุนะคะเธอไปซื้อของที่ตลาด
บังเอิญเจอคนเจ็บอยู่หน้าหอพัก
ก็เลยลงไปถามว่าทำไมไม่ลบโพสต์
บอกว่าบังเอิญเจอไม่ได้ตั้งใจจะเอาพวกไปรุมทำร้ายนะครับ
พอเจอปุ๊บเธอก็เลยถามไงว่าทำไมไม่ลบโพสต์
ทางคนเจ็บตอบกลับมาว่าก็ไม่ลบจะทำไม
โมโหแล้วก็ทำร้ายตามที่เห็นในคลิปค่ะ
เธอบอกว่าในมุมที่เธอไปทำร้ายเขาเธอก็ยอมรับว่ามันเกินกว่าเหตุ
แต่ในทางกลับกันใครเป็นเธอก็คงทนไม่ได้เหมือนกันแหละมั้ง
คนเจ็บเรียกค่าเสียหายตั้งแสนนึง
เธอก็เลยบอกว่าไม่มีให้หรอกก็ให้ตำรวจฟ้องเลย

พอไกลเกลี่ยกันเนี่ยไม่กี่ชั่วโมง

ใช่เธอเลยงงมากว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งนานแล้ว
ทำไมอยู่ดีคลิปนี้ถึงโผล่มาในโลกออนไลน์ได้
ทั้งที่ก็ไปไกล่เกลี่ยกันแล้วด้วยนะ

กลายเป็นว่าโพสต์หลุดไอ้คลิปเนี้ยหลุดออกมาเฉยเลย ซึ่งเราอะไม่ได้ทำตำแหน่งนั้นอะแต่เราอะตามเงินให้ คือด้วยความที่เราห่วงกลัวว่าเด็กเราอะจะได้เงินไม่ครบทุกคนก่อนที่เราจะไปทำตำแหน่งหน้างานนั้นอะคือเต็มเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็ยังมาโพสต์ด่าเราทั้งที่แบบเราตามให้อะไรแบบนี้
แล้วไม่มีการแบบว่าขอโทษเรากับสิ่งที่โพสต์ไป
คือน้องก็ตอบเรามาแค่แบบว่าก็แล้วทำไมอะแล้วจะเอายังไง
ก็แบบมีตอบมาแบบมึงอย่ามาปากดีอะไรอย่างนี้
เราก็เราก็คนนึงอะแหละ คือมันก็บันดาลโทษะ
ถ้าเราเจอแบบนี้เพราะก่อนหน้าที่จะถ่ายคลิปเนี่ย
เราถามน้องแล้วว่าทำไมถึงไม่ลบโพสต์
ทำไมถึงต้องโพสต์ คือน้องก็แบบแล้วจะเอายังไง
เออแบบเนี้ย อืมก็ข้อมูลจากทั้งสองฝั่งนะคะ
ตำรวจสพพระสมุทรเจดีก็เลยบอกว่าเบื้องต้นตัวคนเจ็บอะค่ะ
ก็ไม่ได้บาดเจ็บมากนักรักษาตัวประมาณไม่เกินห้าถึงเจ็ดวัน
แต่ทีนี้ก็ต้องรอเอกสารเรื่องของการรักษาอืม
มาประกอบสำนวนคดีว่าบาดเจ็บมากน้อยขนาดไหน
ถ้าเกิดจะมีการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายกันก็ว่ากันไปตามขั้นตอน
แต่ไม่มีใครได้ประโยชน์ไม่เป็นผลดีกับใครฮะเรื่องแบบนี้ จริงเนาะนะคะ